ผู้ชมเคยไปแถวเรียบทางด่วนบางขุนเทียนไหมฮะ

ตัวพี่เขาเนี่ยนะ ถลายเข้าไปฮะ

เลยเขาเสียชีวิตครับ
ถลายเข้าไปใต้ท้องรถคันนี้ฮะ
นี่แหละครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่
อนุสาวรีคุณกลาถนนเรียบทางด่วนบางขุนเทียน

จุดเกิดเหตุเจอรถพ่วงจอดอยู่เห็นไหมครับคันนี้ฮะ
ที่มีโครงเหล็กอยู่ข้างบนนะครับ
ล้อหลังข้างซ้ายพบร่างของนายสาริศพงสมภาร
อายุสามสิบสามปีเขาเสียชีวิตในสภาพคว่ำหน้าครับ
ใกล้กันมีรถจักรยายนสภาพพังเสียหายยับเยินทั้งคัน
นอกจากนี้ยังมีผู้หญิงอีกหนึ่งรายนะครับ
ได้รับบาดเจ็บเจ้าหน้าที่นำส่งโรงพยาบาลแล้วนายณรงค์สงวนญาติอายุหกสิบสี่ปีเป็นคนขับรถพ่วงยืนรอให้การกับตำรวจอยู่ในที่เกิดเหตุเล่าบอกว่า
รถมาช้านะพอลงสะพานมาเห็นไอ้ลิงแม่ลูกอ่อนกำลังข้ามถนน
ทำให้รถที่ผ่านมาถึงตอนนั้นทุกคันต้องชะลอตัวหมดใช่ไหม
ระหว่างนั้นคนขี่มอเตอร์ไซคันนี้

ตัวนี้แหละครับที่ทำให้เกิดเรื่องราวต่างขึ้นนะครับ
พอรถคันต่างชะลอตัวเขาเห็นแล้วล่ะ

ทำมือเหมือนว่าอ้าวหยุดนะข้างหน้านะชะลอตัวนะ
แต่ตอนนั้นนะครับผู้เสียชีวิตขี่มาตามเส้นทาง

เกี่ยวเข้ากับจักรยานยนต์คันที่โบกให้คนอื่นเบา

เสียหลักล้มครับคุณผู้ชมดูใต้ท้องรถพ่วง

ยืนยันบอกตัวเองไม่ตั้งใจให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้

เป็นพยานได้ว่ามันเกิดอุบัติเหตุเฉียวชนกันก่อน
ที่เขาเนี่ยนะฮะจะมีคนมาเสียชีวิตอยู่ใต้รถเขาเนี่ย
กมือว่ามีลิงข้ามถนน แล้วทีนี้ แล้วพุทธเนี่ยไปเกี่ยวท้ายมอ
คือตอนนี้เนี่ยนะฮะคนที่
ขับรถพ่วงเขาบอกว่าขอวิงวอนเลยนะ
ใครที่เห็นเหตุการณ์แล้วเห็นว่ามันเป็นอย่างที่เขาเล่าจริงเนี่ย
ช่วยเอาหลักฐานมาให้เขาหน่อยนะครับ
ตำรวจสอนอเทียนทะเลก็จะสอบพยานแวดล้อมนะ
แล้วนำตัวคนขับรถพ่วงเนี่ยไปสอบสวนเพิ่มเติมก่อนที่สอนอนะครับ
แล้วก็ยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายฮะ